ว่าเหตุการณ์นี้ชัดเจนเลยครับว่าใครถูกใครผิดครับ
หัวขโมยปีนเข้าไปที่บ้านของชาวบ้านลักเล็กขโมยน้อย
แต่รอบนี้ชาวบ้านเขาบอกว่าสงสัยกรรมติดจรวด
ปีนไปจะขโมยของแล้วปรากฏว่า
จังหวะนั้นนะครับส่วนหัวเนี่ย
ห้อยคาอยู่ระหว่างช่องของหลังคากับรั้วประตูเป็นรั้วเหล็ก
แล้วติดแงกอยู่ตรงนั้น ขาดใจตายตรงนั้นเลยครับ
ระหว่างที่ปีนบ้านของชาวบ้านเพื่อจะไปขโมยของเนี่ยครับ
ช่วงเช้าที่ผ่านมาตำรวจสภควนขนุนจังหวัดพัทลุง
รับแจ้งครับว่ามีคนตายอยู่ในบ้านของนายประสิทธิ์
อายุห้าสิบห้าปีชาวบ้านอำเภอควนขนุนจังหวัดพัทธลุง
ก็เลยรีบไปตรวจสอบแล้วไปเจอสภาพโอ้โหตำรวจเห็นแล้วก็ตกใจ
เจ้าหน้าที่เองก็ตกใจ ร่างคนห้อยต่องแต่งติดที่คารั้วบ้าน
กับช่องว่างระหว่างหลังคาครับเป็นร่างนายอุทัยอายุสามสิบ
ก็เป็นชาวบ้านแถวๆนั้นแหละครับ อย่างที่บอกว่าสภาพร่างนั้นห้อยแขวน
อยู่ตรงนั้นเลยส่วนหัวส่วนคอเนี่ยติดอยู่กับช่องว่าง
ระหว่างรั้วประตูเหล็กกับหลังคาบ้านส่วนห้องครัวของบ้านนะครับ
บริเวณส่วนนี้ นางปานจิตอายุห้าสิบสองปีเป็นเมียเจ้าของบ้าน
บอกว่าตัวเธอเองออกจากบ้านไปซื้อของที่ตลาด
เตรียมว่าเออเดี๋ยวจะกลับมาบ้านทำโจ๊กไปขายตอนเช้า
ระหว่างที่อยู่ที่ตลาดเนี่ยลูกสาวโทรมาบอกว่า
แม่แม่มาที่บ้านด่วนเลยมีคนตายอยู่บ้านเราเนี่ย
เธอก็ตกใจรีบกลับมาทันทีเห็นภาพแล้วก็ช็อก
โอ้โหทำไมมาห้อยต่องแต่งอยู่ตรงนี้ล่ะเนี่ย
รีบแจ้งตำรวจครับตำรวจก็เลยมาตรวจสอบ
เมียเจ้าของบ้านเนี่ยบอกว่าที่ผ่านมาเงินในบ้านหายอยู่บ่อย
หายครั้งละเล็กครั้งละน้อยแต่ก็ไม่เคยโทษใคร
ไม่เคยไปจับผิดใครนะแล้วก็ไม่เคยแจ้งตำรวจด้วย
ก็คิดว่าอาจจะมีโจรย่องเบาแหละ
แต่รอบนี้เนี่ยโอ้โหเห็นภาพคาตาหลักฐานชัดเจนมาก
อาจจะต้องการปีนรั้วเข้ามาปีนบ้านเข้ามา
เพื่อจะขโมยของขโมยเงินหรือเปล่า
แล้วก็มาสิ้นใจตายในสภาพน่าอาณาจใจแบบนี้ครับ
มาไม่เคยบอกผู้ใหญ่บ้านไม่เคยบอกใครว่าเงินหายตลอด
แต่ว่ารอบนี้ก็ ไม่คาดคิดว่าจะมาเจอเจอแบบนี้ในบ้านตัวเองนะครับ
ตำรวจคาดว่าผู้ตายคงพยายามจะปีนประตูรั้วเหล็ก
เข้ามาขโมยของนั่นแหละแต่ว่าพลาด
หัวก็เลยไปติดอยู่กับช่องว่างระหว่างหลังคาและรั้วเหล็กพอดี
แล้วคงสิ้นใจตายจะตะโกนให้คนช่วยก็อาจจะกลัวไง
ว่าถ้าเกิดเฮ้ยคนมาเห็นแล้วอ้าวเองเข้ามาในบ้านนี้ได้ยังไงเนี่ย
เดี๋ยวกลัวจะถูกจับหรือเปล่า ก็ต้องจบชีวิตอย่างน่าอาณาจแบบนี้นะครับ
ตรวจสอบประวัติเห็นว่าผู้ตายมีประวัติลักเล็กขโมยน้อยอยู่บ่อยครั้ง
ผัวพันกับยาเสพติดด้วยบ้านผู้ตายก็ไม่ได้อยู่ห่างไกลจากบ้านหลังที่เกิดเหตุนะครับ
ญาติญาติไม่ติดใจสาเหตุการตายก็นำร่างส่งโรงพยาบาล
ก่อนที่จะให้ครอบครัวมารับร่างไปบำเพ็ญกุศลต่อไปครับ